นี่เป็นคลิปที่พลเมืองดีถ่ายเอาไว้ตอนที่ผู้ชายคนหนึ่งโดนทำร้ายทั้งเตะทั้งต่อยนะครับถูกเตะถูกต่อยที่ลานจอดรถแม้ว่าจะมีคนพยายามไปห้ามแต่กลุ่มผู้ก่อเหตุไม่หยุดครับ
เหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนนะครับคนแรกมีแผลแตกตามใบหน้าตาขวานี่ปิดสนิทเลยนะศีรษะแตกนะครับเลือดไหลอาบอีกคนนี่คางแตกหน้าผากแตกแล้วก็หัวแตกเหมือนกันทั้งสองคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
ล่าสุดในกรอายุ ยี่สิบสอง ปี และในภูมิอายุ ยี่สิบห้า ปี สองคนที่ได้รับบาดเจ็บนะฮะนำหลักฐานไปร้องทุกข์ต่อสื่อมวลชน เขาเล่าบอกว่าถูกนักเที่ยวกับกาดของผับแห่งหนึ่งรุมทำร้าย ก่อนเกิดเหตุคือเขาสองคนเพื่อนสาวหนึ่งคน รุ่นพี่อีกสองคนรวมกันห้าคนน่ะไปเที่ยวผับแห่งหนึ่ง ย่านฉลองกรุงเขตลาดกระบังครับ แล้วถูกนักเที่ยวโต๊ะข้างๆเนี่ยคอมเมนต์และพยายามจะหาเรื่อง
ไม่เกิดเหตุบานปลายในร้านนะกระทั่งเช็คบิลครับคุณผู้ชมครับจะกลับบ้านแล้วไปที่ลานจอดรถนักท่องเที่ยวดังกล่าวกับพวกนะฮะนักเที่ยวดังกล่าวกับพวกเก้าคน นะครับในจำนวนนี้มีการ์ดของผับรวมอยู่ด้วยนะมารุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไป ส่วนเรื่องที่มาร้องทุกข์ต่อสื่อมวลชนยอมรับว่ากลัวอิทธิพลอ้าวกลัวอิทธิพลยังไงอะคือเขาบอกว่าก็ขนาดคู่กรณีเรียก

ผู้เสียหายไปติดตามความคืบหน้าของคดีที่สน.ฉลองกรุงอีกครั้งนะครับตำรวจยืนยันว่าฝ่ายสืบสวนรู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วนะอยู่ระหว่างการติดตามตัวส่วนผับที่เกิดเหตุผู้สื่อข่าวไปไปลองดูซิเป็นยังไงบ้าง ก็ไม่พบความเคลื่อนไหวจากคนดูแลร้านนะครับคนดูแลผับแต่ดูเหมือนว่าก็ยังเตรียมที่จะเปิดร้านปกติอยู่